แต่ใครบอกตัดสินใจไม่ได้จะเชียร์ทีมไหนมาดูเรามีแนวทางมาให้
มีการส่งน้องจอยยีรับแม่ลูกอ่อนมาเป็นสัตว์ทำนายจ้า
เขาทำยังไงเขาตั้งกิ่งไม้เอาไว้แล้วก็มีปักทงชาติสองทีม

น้องจอยค่ะน้องจอยน้องจอยกินฝั่งไหนล่ะเลิก
จะจะจะอะเรียบ ร้ออ้าว
จ้าจอยไปอาเจนจอยบอกจอยชอบตรงเนี้ย

ทำนายผลด้วยการทำอะไรอาหารไก่ผสมธัญพืช

แล้วตรงบอกตรงเดี๋ยวคิดก่อนคิดก่อน
เดินวนแป๊บหนึ่ง สุดท้ายเอาโต้งเร็ว อืม
พี่เขารออยู่รายการหมดลูกรายการหมดเวลาลูก

เฮ้ยเชอรี่เชอรี่ก็ทายเหรอลูก
ลี่เหรอลี่ยังไม่ได้ทายเลยค่ะพี่ขวัญ
แต่เขาบอกมาเขาเขียนมาเลยว่าน้องเชอรี่ทายเหมือนกันค่ะ
แต่เป็นเชอรี่ลิงอุรังอุตัง

อันนี้เราไม่ได้เขียนสคริปต์แกงน้องเชอรี่ของเราใช่ไหม
ล่าค่ะเชอรี่เชอรี่จะไปทำนายก็ไม่บอก

ทายาทของไม้ซูซูนะคะแหม

ของสวนสัตว์ลบบุรีมาเป็นตัวแทนเหมือนกัน

เป็นของเสี่ยงทายพอปล่อยตัวเท่านั้น

เชอรี่ไปเลยไปหยิบกล่องนม

แล้วเอามากินแบบสบายอารมณ์
ทำไมสาม สามข่าวสามท่านนี้เขาเลือกฝั่งนี้หมดเลย

มีอาเจนกับฝรั่งเศสใช่ไหม
เจนผ่านไปมาดูฝั่งที่เลือกฝรั่งเศส
ก็มีเหมือนกันค่ะไปกันที่สวนสัตว์ขอนแก่นค่ะเป็นหน้าที่ของเจ้าบอยเจ้าบอยเนี่ยเป็นสิงโตขาวเขาใช้
ซ้ายเล็งขวาปั๊บ เข้าให้ ธงชาติ ฝรั่งเศสนะคะเลือกถึงสองในสามครั้งเลยอะก็ถือว่าโอ้โหเจ้าบอยก็ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะฮะเชียร์ฝรั่งเอา เรียบร้อย
ตเป็นแชมป์โลกเจ้าบอยว่างั้นนะคะต่อกันที่น้องไทเกอร์ค่ะ

แต่เป็นแพนด้าแดงที่สวนสัตว์เชียงใหม่ต้อง
ใจเลือกอาหารโปรดกล้วยแอปเปิลองุ่นในชามนะพี่เลี้ยงปล่อยตัวออกมานี่ตรงปรีมาเลยที่ชามฝรั่งเศสก่อนค่ะ
หลังจากนั้นก็ไปเตะบอลฝั่งอาเจนติน่าแล้วหยิบเอปเปิ้ลกินนะฮะตกลง
สองจิตสองใจน้องแพนด้าแดงตัวนี้จะเลือกใครก็ไม่รู้
อาจจะอยากบอกว่ามันต้องสู้กันถึงจุดโทษหรือเปล่า
อย่างที่คุณก๊อฟบอกครึ่งก็ได้นะฮะ
ให้อาหารนกเขาจนคุ้นเคยกันแล้วตั้งชื่อให้ด้วยว่ากาต้ากาต้า
ช่วยพ่อหน่อยลูกมาส่งไปรษณียบัตรทายผลให้กับไทยรัฐหน่อยนะฮะ
เจ้ากาต้าก็ช่วยทำนายค่ะ ยังไง
คุณพี่เขากองข้าวสารเอาไว้สองกองบนปรายศนียบัตรเขียนชื่อสองทีมแล้วนะ
เจ้ากาต้าไม่จิกคุณผู้ชม อ้าวจริงเหรอ?
แต่พอเอาข้าวสารมากองบนกระดาษสีน้ำตาลเขียนชื่อสองทีม
เจ้ากาต้าเลือกจิกฝั่งฝรั่งเศสแบบไม่ลังเลเนี่ยเป็นไงเออนะฮะ

จราเข้ในบึงศรีไฟจังหวัดพิจิตรค่ะ
เขาเลือกกินไก่ที่ติดทงชาติฝรั่งเศสสองครั้งเลยทีเดียวนะ
กองเชียร์เนี่ยโอ้โหสงสัยที่นี่ฝรั่งเศสเชียร์กันเยอะ

อย่าลืมนะสิบห้าล้านอาจจะเป็นของคุณก็ได้
ร่วมส่งปรายศนียบัตรวันนี้นะวันสุดท้ายแล้ว
ส่งได้ถึงเมื่อไหร่เรามีขีดเวลานะหกโมงเย็นเท่านั้น
ปิดรับนะหลังหกโมงเย็นไม่รับแล้วนะ

อันนี้สงสัยแล้วรู้ไหมอันนี้มาสัตว์ทุกชนิดมาหมดยังคะ

จริงเราสามคนก็ร่วมทายไปแล้วนะ
น้องเชอรี่เชียร์ทีมไหนทายว่าใครได้แชมป์
ดิฉันเกลไปแล้ว ไม่ได้แล้ว เออ เหรอ แล้วคุณน่ะ โอ้ถ้าเกิดว่าให้เลือกสองทีมนี้
ฉันมองว่าดวนถึงจุดโทษแล้วฝรั่งเศสอาจจะ
ผมทำนายไว้ว่าเดี๋ยวอาเจนจะชนะจุดโทษ
เดี๋ยวมาลุ้นกัน เดี๋ยวมาลุ้นกัน ต้องมาสู้กันหน่อยเหรอ